ส่วนทีมชาติไทยนะครับมีการเปิดตัวชุดแข่งขันออกมาครับ
เมื่อวานที่ผ่านมาช่วงเย็นเย็น ก็เป็นรูปแบบออนไลน์นะครับ
ได้รับแรงบันดาลใจจาก เสวดกุญชรชาตินะครับ
หรือว่า ช้างเผือกนะครับซึ่ง การเปิดตัวครั้งนี้นะครับ
มาโนโพกิ้งครับกุญซือทีมชาติไทยรวมทั้งธีรทรบุญมาทันแบ็กซ้าย
ทีมชาติไทยของมารินอสในเจลีกของอังกฤษก็มาร่วมงานแบบออนไลน์
จากญี่ปุ่นชุดแข่งจะมีทั้งหมดสี่สีนะครับมีสีน้ำเงินแดงเขียว
แล้วก็สีงาช้างโดยจะประเดิมใช้ในศึกอาเซียนครับ
สิงคโปร์ตั้งแต่วันที่ห้าธันวาคมนี้เป็นต้นไปครับ
ส่วนพิรพัฒนชยาแบ็คซ้ายทีมชาติในชุดอาเซียนที่ติดเนี่ยนะครับ
ล่าสุดถอนตัวหลังจากที่เจ็บเอ็นหัวเข่าด้านข้างฉีกนะครับ
ในเกม เอฟ เอ ครับที่ชนะพัทยาดอลฟินไป ห้าศูนย์
เมื่อวันพุธที่ผ่านมาทำให้มาโน่ก็เรียกทางสุริยาสิงห์มุ้ย
แบ็คซ้ายของทางเชียงรายยูเนเต็ดเข้ามาเสริมแทนอีกคนนะครับ
ก็ถอนตัวเหมือนกันพันศาเหมวิบูรณ์กองหลังจากบุรีรำ
เนื่องจากร่างกายไม่สมบูรณ์ก็มีการเรียกปวีตันทะเตมี
หลังจากราชบุรีเข้ามาแทนนะครับนัดแรกก็จะพบกับตีมอร์นะครับ
ทีมชาติไทยในวันที่ห้าธันวาคมในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ